ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับวัดแห่งหนึ่งนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในวัดถือมีดเข้าไปด้วยจะไปทำร้ายพระนะ พระที่อยู่ในวัดเนี่ยแล้วก็ถึงขั้นโทรไปบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับพระเนี่ยมาตรวจปัสสาวะ เพื่อหาสารเสพติดนี่ อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดู ค่ะอืมอ้าว ค่ะ
คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
จะได้ไม่ต้องเหลือ เพียงอย่างไรว่า ไม่จบเนี่ย ฮะ หลายข้างหลายหนแล้วนะ เพียงอย่างไรว่านี่เอาเมียมาโกงข้าเนี่ยเลย

เล็กศูนย์สามหกห้า
ตรวจฉี่พระสามเณรวัดพระศรีห้วยศักดิ์ศาสนารามหน่อย มีเกณฑ์ราชพฤกษ์ไอ้อสรนะเอาความพิเศษ วะวะ
นี่ฮะคือพระที่วัดก็ต้องโอ้โหหนีกันหมดนะฮะ
ดูสิถือมีดมาด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวนะ
แล้วก็ไม่ถูกต้องอันตรายนะครับ
แต่เดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรยังไง
ความจริงอีกมุมหนึ่งเขาก็น่าสงสารอยู่
เหตุการณ์เนี้ยผู้ชายคนนี้นะครับขี่จักรยานยนต์เข้ามา
มาไล่ทำร้ายพระสงฆ์ในวัดศรีศักดาราม
อยู่ที่ตะบนห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ตอนนั้นพระกับสมเนรกำลังตัดกิ่งไม้กำลังกวาดลานวัดกันอยู่พอดีนะครับ
ก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับขี่จักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็พูดต่อว่าพระต่างนานานะ
แล้วก็เหมือนกับโทรศัพท์ไปบอกให้มาตรวจฉี่พระในวัดหน่อย
นี่ฮะ อีกสักพักหนึ่งก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ขี่เข้าไปในวัดอีกนะฮะ
แล้วก็วนรถออกจากวัดไปเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็น สิบห้ากรกฎาคมนี่เห็นไหม
นี่ พระที่เขาอยู่ด้านบนนี้เขาก็ถ่ายภาพไว้ได้ด้วย วนรถแบบเนี้ย ค่ะ
เห็นไหมโอ้โห คือ ท่านผู้ช่วยจ้าวาดวัดศรีศักดารามเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆก็เข้ามาในวัดนะฮะ
ที่วัดไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับเขานะครับ หลวงพ่อท่านตอนที่เห็นก็ยังเข้าไปกันอยู่ฮะ
สุดท้ายเห็นท่าไม่ดีก็ต้องถอยกันช่วงนั้นก็ยังดีหน่อยที่มีพระมีเนรอยู่หลายรูป
เพราะว่าเป็นช่วงตัดกิ่งไม้กวาดลานวัดกันอยู่พอดี
ก็เลยถือมีดเพื่อให้เขาอย่าอย่าให้เขาเข้ามาตอนเขาก็ชะงักไปแล้วก็เขาก็ถอยไป
ตำรวจสพเมืองเชียงรายมาตรวจสอบให้แล้วนะครับเราถามไปแล้ว
ท่านบอกว่าผู้ชายในคลิปเนี่ยตกลงคือเขาเป็นคนวิกลจริตฮะ
อืมอ่าเมื่อก่อนนี้ก็ปกติดีนะเคยเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน
ทีนี้มีปัญหาครอบครัวก็คือภรรยาเนี่ยลูกเมียเนี่ยทิ้งไป
ค่ะทีนี้ก็กลายเป็นคนติดเหล้าอย่างหนักอ่าพอติดเหล้าอย่างหนัก
ก็ทำให้เสียสตินะครับอ่าคดีนี้ก็ถ้าทางคดีอาญา
ก็ถือว่ายังไม่มีเหตุทางอาญาเกิดขึ้นเพราะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ว่าอันตรายเป็นลักษณะการเข้ามาบุกรุกมาอารวาสนะครับ
ทางตำรวจปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาตัวผู้ชายคนนี้
บำบัดรักษาอาการทางจิตประสาทนะฮะเพราะว่าถามไปยังญาติญาติเขาแล้ว
เขาก็ฐานะยากจน ไม่มีสตางค์ที่จะดูแลรักษาอะไรด้วย
เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาดูแลให้ก็แล้วกัน อืม
เพราะว่าอีกมุมนึงถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้ ใช่ไหม ใช่